ขอเริ่มด้วยเรื่องน่ายินดีก่อนแล้วกันนะคะ

ธัญญาอาสยามนะคะได้เลิกดี

ทำบุญบ้านขึ้นบ้านใหม่เลยละกัน
มูลค่าบ้านดิฉันบอกเลยว่าสิบล้านบาทนะจ๊ะ
ขอพาไปส่องเลขที่บ้านตามธรรมเนียมหน่อยนะคะ
บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับห้าแปด
ค่ะเอออ่านย้ำอีกทีเขาบอกอย่างนี้อ่านย้ำอีกที ค่ะ
ทับห้าแปด โอเคขอบคุณมากค่ะคุณใบตองค่ะ เห็นแล้วค่ะเห็นแล้ว
ซึ่งเจ้าตัวนะคะเผยว่ารู้สึกดีใจมากเลย
ที่วันนี้นะทำความฝันของตัวเองแล้วก็ของคุณแม่ได้สำเร็จนะคะ
พร้อมกับบอกว่าบ้านหลังนี้ตั้งแต่คิดจะซื้อก็ให้โชคกับเธอ
แล้วก็ครอบครัวมาแล้วหลายงวดนะคะ
เผื่อใครจะเสี่ยงโชคตามสาวธัญญาอันนี้ไม่ว่ากันนะจ๊ะ
ซึ่งก็มีเพื่อนศิลปินมาร่วมแสดงความยินดีมากมายเลย
โดยเฉพาะคนพิเศษอย่างนักร้องหนุ่มกระรอกน้อยคนนี้
คุณอ๊อฟสุพนัทแหมนั่งในบ้านเขาเนียนเลยนะฮะ
ที่ให้พระพุทธรูปเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่

สาธุจ้ามีบ้านเรียบร้อยแล้ว
หลายคนก็ลุ้นสเต็ปต่อไปว่าเอ้ยฝ่ายชายเนี่ย
จะยกขันหมากมาสู่ขอเลยหรือเปล่า
งานนี้ทั้งคู่รีบบอกทันทีว่ายังอีกไกลค่ะ
อีกยาวไกลค่ะ ยาวไกลมากๆ
เขาก็ยังไม่ได้พูดว่าขอเราเป็นแฟน
ขนาดขึ้นบ้านใหม่ถือว่าเป็นเป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหมครับ
ก็ต้องหาวันดีหาเลิกดีเลย
ใช้คำนั้นมันก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน

หนูหนูกะว่าในชีวิตหนูอะถ้าหนูโปะบ้านหมดเมื่อไหร่

หนูไม่อยากให้ใครมารับภาระกับเราอะค่ะ
มาให้น้องติดตามผลงานกันไปก่อนนะคะ